เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาคุยเรื่องเหล่านี้แน่
แต่ตอนนี้เนี่ยในฐานะผู้สมัครสสกทม ณช่วงนี้นะ ค่ะ
ผมให้เวลาท่านละสองนาที
คุณจะทำยังไงให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองสวรรค์นโยบายของพรรคคุณ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องของกรุงเทพมหานคร

นาทีนะ อ่า อ่าใครจะพูดก่อน อะ อะเรียงเลยไหมอะเรียงฝั่งนี้ก่อนก็ได้อะไป

ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาคุยในบริบทของกทมก่อนนะครับว่า
วันนี้กทมเป็นเมืองการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก
วันนี้หลังโควิดปีที่แล้วเหลือที่ สิบ ล้านคน
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้กทมมีโอกาสจำนวนมาก
แต่รายได้กทมนั้นจัดเก็บอยู่แค่ หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ

แล้ววันนี้เราต้องมาคุยเรื่องปัญหาตรงๆว่ารายได้กทมนั้นเก็บน้อยเกินเกินไป
ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยในกทมปัญหาคือเราไม่มีการจัดสรรรายได้ที่ชัดเจน
พรรคไทยสร้างไทยเราบอกว่าเราต้องเอาเรื่องของรายได้เป็นตัวหลักก่อน
ก่อนจะพูดถึงนโยบายต้องมีรายได้ก่อนนะครับ
หนึ่งเนี่ยคือต้องเอาสิ่งที่เป็นส่วยนะครับ

ต้องทำให้มันอยู่บนดินก่อน เอารายรับเข้ามาก่อนนี่คือเรื่องที่หนึ่ง

ไม่ใช่ว่าปิดตาข้างเดียวแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นวันๆมันไม่ได้ครับ

ไม่ใช่รอให้คุณชูวิทย์ไปแฉดูทุกวันมันไม่ใช่

ถ้าเกิดเราจัดการเรื่องรายรับแล้วเราต้องมาทำในเรื่องของการสร้างกทม.

เราต้องทำในเรื่องของอากาศสะอาดก่อน

ซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์เองเนี่ยเคยนำเสนอในเรื่องนี้เข้าไปแล้ว

รถไฟฟ้าเนี่ยเราบอกว่าเราเอาความเป็นจริงมาพูด
รถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดสาย

ที่ ปล่อยมลพิษและมาใช้ขนส่งสาธารณะ

หากเราได้เป็นรัฐบาลและได้มีสสกทม.

คือผมในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ

แต่ว่าในระดับกรุงเทพเนี่ยเรามีปัญหามา สิบ ปีนะครับ

เราไม่มีผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง

และนอกจากนั้นเราก็หยุดในกรุงเทพมหานครมาหมดเลยนะครับ ครับ

ผู้ว่านี่ก็คือการจัดสรรงบประมาณไม่เป็นธรรมนะครับ

เขตชั้นนอกคนสองแสนคนได้เท่ากับเขตชั้นใน

เมื่อเราแก้ไขปัญหาเรื่องของการเดินทาง

แต่รัฐไม่ได้ทำในจุดที่

ว่ารถยนต์ขนาดเล็กที่ไปตามชุมชนต่างๆเนี่ย
จะสามารถขนคนไปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็เข้าเมืองได้
นอกจากนี้ครับก็ไปเจรจาที่รกร้างว่างเปล่า
ตอนนี้คนก็ไปปลูกต้นไม้เพื่อเสียภาษีต่ำ
กทมหรือรัฐบาลก็ส่งเสริมเลยครับทำที่จุดจอดรถให้

ก็ย้ายคนเข้ามาใกล้ด้วยยานพาหนะขนาดเล็ก
เรื่องที่สองครับเรื่องการศึกษา
เพื่อไทยเป็นรัฐบาลและผมอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ผมจะยกเลิกโรงเรียนวัดในกรุงเทพ สี่ร้อย กว่าแห่งทั้งหมด
เหตุผลก็คือรู้สึกต่ำต้อยเหลือเกินนะครับคนกรุงเทพ

โรงเรียนต้องมีภาษาจีนต้องมีภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง

จะเริ่มต้นด้วยโรงเรียนกรุงเทพพิวัตร

เราใช้วิดีโอคอลกันวุ่นวายเลอะเทอะ

แต่ทำไมเราไม่ใช้วิดีโอคอลของผู้สูงวัยไปยังโรง

หรือแม้ กระทั่งหมอที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆครับ
เพราะฉะนั้นใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่

คนกรุงเทพมีชีวิตที่ดีกว่าแน่นอนครับ
คุณจิรายุผมแถมท้ายนิดนึงขอนิดเดียว

รถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดสายไทยสร้างไทยเพื่อไทย
ของเพื่อไทย ยี่สิบ ยี่สิบ ตลอดสาย

ถูกต้องเพราะบางคนขึ้นใกล้ขึ้นไกล

๒๐บาทเนี่ยแจ่มสุดละ
กรุงเทพเนี่ยกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวแน่นอนแหละครับว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่เยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวอะไรก็ตาม ศาสนาเป็นพหุวัฒนธรรมครับ การศึกษาก็เป็นเรื่องสำ
คัญมาก เราเนี่ยเล็งเห็นในการศึกษาครับการศึกษาที่เป็นการศึกษาสายอาชีพ ที่มักเรียกว่าอาชีวศึกษา แต่นอกจากนี้นะครับเราจะมี lifelong learning ก็คือการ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

ครับ ตอนนี้หลายท่านที่ตกงานเพราะว่าโลกที่เปลี่ยนแปลง disruption นะครับมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก จะเป็นจากเทคโนโลยีจะเป็นจากอะไรก็ตามที่จะเป็นจากโควิด ตอนนี้เราก็เปลี่ยนให้มีการศึกษาที่เรียนโดยวิชาชีพโดยเฉพาะก็จะเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของโรงเรียนศาสนา อันนี้ผมก็ไม่ขอก้าวล่วงนะครับ เพราะบางศาสนาบางโรงเรียนศาสนาอย่างเช่นโรงเรียนศาครับสนาที่สอนศาสนาอิสลามหรือมุสลิมเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วสอนให้คนเป็นคนดีนะครับ
โรงเรียนวัดก็เช่นเดียวกัน โรงเรียนวัดตรงนี้ก็สอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นบางศาสนาบางโรงเรียนการศึกษาเนี่ยมันก็ต้องไปทั่วถึง ให้อยู่ได้นะครับอ่า
ก็ไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่ผมเห็นด้วยนะครับ ก็เห็นด้วยกับเรื่องของการที่ขนส่งสาธารณะนะครับ
หรือขนส่งมวลชน อันนี้ต้องยกระดับขึ้นมา เพราะว่าการที่เชื่อมต่อระหว่างชุมชนหรือพื้นที่ต่างๆ ครับ
จะเข้ามาสู่รถไฟฟ้าใต้ดินหรือรถไฟฟ้าบนดินเนี่ยค่อนข้างลำบาก
อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมตรงนี้ ก็เราก็ต้องแก้เข้าไปคลี่คลายตรงนี้ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ที่ผมจะพูดอีกก็คือนะครับว่าเราต้องกระจายความเจริญที่มันกระจุกกันอยู่ตรงนี้ครับ ครับ
ออกไปสู่ปริมณฑลด้วยนะครับ อันนี้เราชอบเวลาเราคิดถึงกรุงเทพเนี่ย
เราลืมไปว่าเรายังมีปริมณฑลที่ติดอยู่กับพวกเราอยู่อีกเยอะมาก ซึ่งก็เจริญไม่แพ้กรุงเทพ

เรามีธนาคารชุมชน ธนาคารหมู่บ้าน
มีกองทุนตรงนี้สอง สองล้านต่อชุมชนต่อหมู่บ้านนะครับ
นะครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว
นะครับกรุงเทพมหานครในสมัยผู้ว่าอภิรักษ์โกษโยธินผู้ว่าสุขุมพันธ์นะครับ
ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
คือมีประชาชนโหวตนะครับผ่านนิตยสารท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่ากรุงเทพเนี่ยมาท่องเที่ยวมาน่าท่องเที่ยวมาก
แล้วก็ดังนั้นเราจะเพิ่มจุดท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญให้เข้าถึงเรียกว่าความหลากหลาย

แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในแง่ของ
การเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของแต่ละท้องถิ่น ห้าสิบ เขตนะครับ
อันที่สองในเรื่องความปลอดภัยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของคนกรุงเทพมหานคร
พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยดูแลพี่น้องมานะครับ
ได้เพิ่มกล้องวงจรปิดเป็นนโยบายแรกที่พรรคประชาธิปัตย์ทำ
แล้วก็ทุกวันนี้สามารถใช้เป็นพระเอกตัวจริงได้ในหลายพื้นที่นะครับ
ในการ ป้องกันและแก้ปัญหาอาชญากรรม ไฟฟ้าส่องสว่างครับ

เรามีนโยบายในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างครบวงจรนะครับ
มีแก้มลิงเพิ่ม มีจุดในการดูด น้ำที่ท่วมนะครับ
หลายคนเนี่ยนะครับการที่เรามาขัดแย้งมาทะเลาะกันเนี่ยแต่สิ่งสำคัญที่ไม่ไม่รอเราก็คือว่า
สภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือภาวะโลกร้อน
เราก็จะเพิ่มจุดจอดและจรนะครับแล้วก็เพิ่มรถไฟฟ้าใน
ในส่วนของรถสาธารณะเพิ่มมากขึ้นให้เพื่อประชาชนสามารถมาใช้ได้
ครับ และในส่วนของคุณภาพชีวิตนะครับพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษา
เราผลักดันเรื่องการเรียนฟรี สิบห้า ปีตั้งแต่อนุบาลถึงม หก
แล้วก็เราจะเพิ่มเรียนฟรีถึงปริญญาตรีในสาขาที่ตลาดต้องการนะครับ
เพื่อให้เรียนจบมาแล้วสามารถมีงานทำต่อได้นะครับ
แล้วนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่พักประชาธิปัตย์ทำมาต่อเนื่องให้กับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพและคนทั้งประเทศครับ

อากาศข้างบนนี้สบายดีไหมฮะโล่งสูดหายใจ

คนกรุงเทพบอกเขาชอบเรื่องธนาคารชุมชนอยู่นะพี่อุ๋ย

ครับก้าวไกลเรานะครับก็แน่นอนครับ

ถ้าเกิดเลือกก้าวไกลทั้งสองใบกรุงเทพมหานครไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ
นโยบายของกรุงเทพมหานครที่พรรคก้าวไกลเราต้องการทำก็คือ
คล้ายๆกันกับทั่วประเทศก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองดี

เพราะคนกรุงเทพมหานครณวันนี้ต้องเผชิญกับปัญหาหลายๆอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาค่าครองชีพพุ่งขึ้นสูง
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่างๆ
ที่ไม่อำนวยความสะดวกให้กับคนครอบคลุมทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงระบบขนส่งสาธารณะ ที่กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพชั้นในครับ
และในกรุงเทพรอบนอกยังคงมีปัญหาอยู่
ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่ว่าที่บ้านคุณจะมีเครื่องฟอกอากาศเป็นหมื่นเป็นแสน
คุณก็ไม่สามารถกลั้นหายใจไปหายใจที่บ้านได้
ยังไงก็ต้องพบเจอกับปัญหาฝุ่นที่วันนี้เนี่ยสามสิบวันอากาศไม่ดี ยี่สิบห้า วันเข้าไปแล้ว

เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพต้องเผชิญปัญหาเดิมๆเหล่านี้มาอย่างยาวนาน
กรุงเทพมหานครมีเงินครับ มีการบริหารจัดการแบบพิเศษ อ่า ครับ
มีการเลือกตั้งผู้ว่ามหานคร มีการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพ
แต่ปัญหายังคงสั่งสมแบบเดิมๆ
วันนี้ก้าวไกลเริ่มต้นที่สภากรุงเทพมหานครมีสกทั้งหมด สิบสี่ คน
เราได้ผ่านข้อบรรญัติเกี่ยวกับเรื่องของรถเมล์ไฟฟ้า
เราได้ผ่านข้อบรรยัติเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่สีเขียว

และถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลก้าวไกล
เราจะสามารถทลายข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่จะสามารถเปลี่ยนกรุงเทพให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
วันนี้กรุงเทพมหานครมีพื้นที่เกือบเกือบหนึ่งล้านไร่
แต่มีพื้นที่ทหารอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ไร่ อ่าแล้วยังไง

แต่วันนี้นั่งอยู่ในห้องแอร์จิบกาแฟอยู่กลางใจเมือง
นี่คือประเด็นหลักสำคัญที่เราจะย้ายพื้นที่ทหารที่ไม่จำเป็น

แล้วให้ศักยภาพกรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัย
เป็นปอดของกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน อะ
โอ้โหนี่จากก้าวไกล คือความจริงแล้วเนี่ยเรื่องของกรุงเทพเนี่ยปัญหามันมีเยอะมากๆนะ
นี่เป็นนโยบายที่ที่ได้ฟังจากทั้งห้าพรรคการเมืองนะครับสองนาที
เดี๋ยวจะหาว่าอุ๊ยตายแล้วเราไม่ถามเรื่องนโยบายอะไรเลย
บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้
ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง
ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป